คุณผู้ชมฮะมาติดตามเรื่องของเหตุชิงทองกันนะฮะ
ตอนนี้มีเหตุใหญ่เกิดขึ้นสองพื้นที่นะที่จังหวัดตาก
แล้วเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มีที่พระนครศรีธุยาอีกนะครับ
ไปดูที่จังหวัดตากก่อนนี่เป็นพาดหัวแล้วครับว่านุ่มบุกเดี่ยวชิงทอง
และตอนนี้เจ้าหน้าที่นะพยายามตามไล่ล่าคนร้าย
แล้วไปพบหลักฐานคุณนี่ในคลองนะฮะในน้ำเนี่ยฮะ
มีถาดทองสีแดงถูกทิ้งเอาไว้เจ็ดถาด
คนร้ายที่เขาเอาถาดทองมาแล้วก็ใส่ทองในถุงดำแล้วก็หนีไปใช่ไหม
เป็นหลักฐานสำคัญมากคุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างทองเยาวราชสินทวี
และอยู่ก็ชี้นู่นชี้นี่ให้พนักงานเนี่ยหยิบถาดมาทั้งถาดเลย แล้วคนร้ายเนี่ยเอาไปแบบไหนก็เอาไปทั้งถาดแบบนี้แหละ คุณเอาไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ด ค่ะ อืม
รวมน้ำหนักทองที่เอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท
แล้วก็เงินสดที่พนักงานต้องหยิบให้คนร้ายเพราะถูกปืนขู่อีกนะฮะ
แสนบาทนะครับรวมมูลค่าเนี่ยห้าล้านเจ็ด

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์ไงคุณ
ประมาณทุ่มยี่สิบอาทิตย์ที่สิบห้าพฤษภาที่ผ่านมา
ใช่ฮะตำรวจตามล่าคนร้ายจนกระทั่งเมื่อเช้านี้
ล่าสุดตำรวจสพเมืองตาก
ก็ไปพบเจอเบาะแสเป็นหลักฐานที่สำคัญนะครับ
เพราะว่ามีพลเมืองดีมีชาวบ้านเขาแจ้งมาแบบนี้คุณดูสิ
เห็นถาดสีแดงเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าเป็นถาดทอง
แล้วมันตัดกันกับย่าสีเขียวแบบชัดมาก

นี่ถาดทองแน่เป็นหลักฐานสำคัญแน่
ถูกคนร้ายนำมาโยนทิ้งไว้บริเวณใต้สะพานวังหินประดาง
ที่บ้านท่าไม้แดงที่หมู่ที่สามตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ

ถาดเจ็ดถาดเห็นชัดเจนเลย
และที่สำคัญนะมีชิ้นส่วนของทองคำรูปภัณฑ์บางส่วน
เป็นห่วงเป็นสร้อยคอและห่วงข้อมือ
แล้วก็ชิ้นส่วนต่างที่มันขาดกระเด็นกระจัดกระจายอยู่

ซึ่งใต้สะพานตรงนี้เป็นเกาะกลางลำน้ำปิงนะ

ก็พบถาดใส่ทองกรุด้วยกำมะหยี่สีแดงรวมเจ็ดถาดนะครับ

ตอนแรกคนร้ายคงจะมาโยนทิ้งน้ำ
แต่ปรากฏตรงนี้มันเป็นเกาะกลางของแม่น้ำพอดี

นี่หลักฐานก็เลยเห็นโผล่ออกมาชัดเจนแบบนี้นะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่สอบถามชาวบ้านที่แจ้ง
ก็คือนายทิติเขียวสีทองนะครับเป็นชาวบ้านท่าไม้แดง
เขาบอกว่าตอนนั้นออกหาปลากลางแม่น้ำปิง
และกำลังทอดแหหาปลาอยู่ได้ปลาจำนวนมากแล้ว
แต่ฝนมันตกฮะก็เลยนำเรือมาหลบเข้าใต้สะพาน
ขณะที่นำเรือเข้าจอดบริเวณเกาะกลางลำน้ำปิง
ก็เห็นเลยถาดสีแดงตกหล่นกระจายกันเจ็ดถาดนะฮะ
ภายในถาดมีกระดาษเขียนข้อความไว้สองสลึงสามสลึง
เขารู้เลยเพราะเขาดูข่าวโจรปล้นทองที่พื้นที่ของเขาคือจังหวัดตาก
เขาก็เลยต้องแจ้งให้ตำรวจชุดสืบสวนทราบนะฮะ
นายทิติยังบอกว่ารู้สึกดีใจนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพลเมืองดีคุณ
แจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตอนนั้นเขาเห็นแต่ถาดนะ
แต่เขาไม่รู้เลยมีชิ้นส่วนทองตกอะไรอยู่ตรงไหนเกลื่อนกาดไปหมดเลย
แต่เจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานแถวสะพานตรงนี้
ก็เก็บหลักฐานเป็นชิ้นส่วนของทองเป็นตะขออะไรได้หมดนะฮะ
นี่แหละครับถือว่าเป็นการพบหลักฐานใหม่นะฮะ
แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญที่จะใช้ดำเนินคดีกับคนร้ายด้วย
ก็รู้แล้วล่ะว่าเส้นทางคนร้ายมาผ่านเส้นนี้
มาทิ้งหลักฐานทิ้งถาดทองไว้ตรงนี้

ตอนนี้นะครับได้เบาะแสของคนร้ายรายนี้แล้ว

เกรงว่าคนร้ายจะไหวตัวแล้วก็หลบหนีนะฮะ